แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีคุณผู้ชมผวาตำรวจหลอนยาชักปืนขู่ฆ่ายก
ครัว แล้วสุดท้ายคนที่เป็นศรีภรรยาศรีบอกศรีทนไม่ได้แล้วนะคะมาร้องสื่อค่ะคุณผู้ชมเรื่อง ครับ
ราวที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าตำรวจนายเนี้ย
มีพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วจนหลอนเอาปืนออกมาขู่ฆ่ายกครัว
มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะต้นเรื่องเนี่ยเธอเนี่ยไปร้องกับเพจอีซ้อขยี้ข่าวค่ะ
คือโพสต์ข้อความบอกว่า ตำรวจนายหนึ่งอยู่ในชุดปรับปรามยาเสพติด
เสพยาหนักจนเกิดอาการหลอนคลุ้มคลั่งเดินพกปืนถือไปมาแถมขู่ฆ่าภรรยา
และคนในครอบครัวแทบทุกวันรู้สึกหวาดกลัวจนต้องหนีออกจากบ้าน
อันนี้เป็นข้อความจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะคะ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นักข่าวลงพื้นที่ค่ะ
ไปเจอตรงเลยกับคุณบัวระยาอายุห้าสิบห้าปีเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับเพจ
แล้วก็เธอเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งอยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นคนที่ร้องขอความช่วยเหลือจากเพจนะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยคบหากับดับตำรวจนายหนึ่ง
ซึ่งดาบตำรวจนายนี้ทำงานอยู่ที่สพลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
แต่ระยะหลังเริ่มมีอาการผิดปกติเหมือนคนหลอนอะไรสักอย่าง
แล้วดาบตำรวจนายนี้หวาดระแวงคิดว่าเธอจะไปมีผู้ชายใหม่
ที่สำคัญคุณผู้ชมหนักข้อขึ้นแถมส่งข้อความมาขู่ฆ่าหลายครั้ง
ส่งข้อความไปขู่ลูกสาวส่งข้อความไปขู่หลาน
เธอก็บอกแปลกใจนะว่าเอ๊ะดาบตำรวจนายนี้เป็นอะไรอะ
ตัดสินใจไปถามคุณแม่ของดาบตำรวจนายนี้
ซึ่งคุณแม่ให้ข้อมูลกับเธอบอกว่าลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุ
ทำให้สติเนี่ยไม่เหมือนเดิม ประกอบกับไม่ยอมกินยาแถมอืม
ยังไปเสพยาเสพติดด้วยจนทำให้เกิดจิตหลอน
อันนี้แม่ของดับตำรวจในนั้นพูดนะคะแล้วเธอบอกว่าหมายถึงภรรยาเนี่ย
เคยนำเรื่องไปร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาแล้วแต่ก็ถูกปฏิเสธค่ะ พอมีอารมณ์เคลิ้มก็เล่นกีตาร์ ก็ก็สูบจนเมาถึงได้นอนมั้ง คือไม่ค่อยได้นอน จนสว่างก็ไม่นอน แล้วได้ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาของ ก็ได้โทรหานะคะโทรหาผู้กำกับ ผู้กำกับบอกว่า อืมผู้กำกับว่า
แล้วกับลูกน้อง คนนี้เกี่ยวกับเรื่องคนคนนี้ แต่ไม่รู้ว่าท่านทำยังไงเราก็ไม่รู้ สี่คนนี้ อืม
เพราะท่านไม่ได้บอกว่าท่านทำยังไงแล้วหมอก็ส่งข้อความมาทั้งคืนเลย
ว่าจะฆ่าเรา แล้วเขาก็พูดว่า กูจะฆ่ามึงจะทำให้มึงทรมานตลอดชีวิต
เราก็กลัวไปทำอะไรลูกหลานเราน่ะเพราะมันไปมาแล้วตอนสองวันที่แล้ว
มันไปตามหาเราที่ดาดเกวียนไปบ้านลูกสาว
แล้วหลานเราลูกเราต้องภาวะกันทุกคนเลย
คุณวรยาบอกว่าส่งข้อความมาทั้งคืนเลยลักษณะขู่ฆ่า
นี่ค่ะพูดปากเปล่ากลัวเราไม่เชื่อ
เอาข้อความที่ดาบตำรวจใดนั้นส่งมาเนี่ยให้เราดูนะคะ

มึงจะต้องถูกจับมัดเชือกแล้วก็เอาลากกับรถไปตามทาง
ให้เนื้อให้เลือดให้หัวใจกระจายไปเต็มพื้นถนน
โหดไหม อันนี้คือลักษณะคือหลอนไปแล้วนะ
ค่ะหลอนกว่านั้นอีกก๊อฟลองฟังข้อความนี้ดู
บอกว่าหิวเลือดอยากกินเลือดเลือดมึงต้องหวานโอ้ย
นี่ นี่ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชม อันนี้ผีเข้าหรือเปล่า เออ
ทีนี้ต้องคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์ค่ะท่านบอกว่า
จากการตรวจสอบนะคะพบว่าตำรวจนายดังกล่าวเนี่ย
ก็คือเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบราม
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สพลำปลายมาตร
ตอนนี้ได้สั่งการให้นำตัวดาบตำรวจนายดังกล่าว
ไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดตามคำกล่าวอ้าง
ไปตรวจที่โรงพยาบาลลำปลายมาตรทีนี้คุณผู้ชม
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย
ร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานเรื่องของผลตรวจด้วย
ถ้าเกิดว่าตำรวจดูเองเนี่ยอาจจะแบบแม้ก็เข้าข้างกันอีก
คราวนี้ให้หลายหน่วยงานหน่วยงานอื่นมาร่วมตรวจสอบด้วย
ปรากฏว่า ผลการตรวจปัสสาวะออกมาแล้ว
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ผู้การของบุรีรำบอกว่าไม่เป็นไร
ปัสสาวะไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้คุณผู้ชมสถานีตำรวจในต้นสังกัดเนี่ยบอกว่า
คือที่โรงพักจะมีการตรวจปัสสาวะเจ้าหน้าที่

เท่าที่ทราบมาพบว่าดาบตำรวจนายเนี่ยอ๋อเหรอเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้จะสั่งให้ยึดอาวุธปืนพกประจำกายไว้ก่อน
กลัวจะไปลั่นเปรี้ยงป้างที่ไหนนะคะแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วให้ไปรักษาตัวซะทำถูกแล้วนะคะ
ครับ มาว่ากันเรื่อง